มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่อายุทยานะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็เป็นนักออกอุบายเหมือนกัน
อุบายแล้วก็ล่อลวงเด็กหญิงไปกระทำอนาจารย์นะครับ
รู้ว่าเด็กจะไปตกปลาในช่วงเวลานี้
ก็ขี่จักรยานยนต์มาทักมาถาม
ตกปลาใช่ไหมมาขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมาเลย
จากนั้นพาเข้าพงหญ้าและไปกระทำอนาจารย์
เด็กหญิงสิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
ท้ายที่สุดตำรวจตามจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ
ตามไปจับกันที่โรงงานสถานที่ทำงาน
ของตัวหนุ่มหื่นลายนี้นะครับ
ตำรวจภูทรนครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ
ก็นำตัวนายนิรุธเขียวสวาสอายุ สามสิบห้า ปี
มาสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
หลังจากที่บุกเข้าไปจับที่สถานที่ทำงาน
ของผู้ชายคนนี้ในช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
นายนิรุธตกเป็นผู้ต้องหาล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม

เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งเหตุก็ตามแกะรอยจากภาพวงจรปิด
แล้วก็ได้ข้อมูลจากพลเมืองดี
ก็เลยสามารถรู้แหล่งที่อยู่ของนายนิรุธ
ก่อนตามจับได้ภายในโรงอิด
ซอยวัดพระงามตำบลบางเดืออำเภอบางปะหัน
ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนายนิรุธนะครับ
จากนั้นก็เข้าตรวจค้นบ้านของนายนิรุธแล้วก็ยึดของกลางได้ทั้งหมดครับ
เป็นรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุนะครับมาเป็นหลักฐานที่สำคัญ
เรื่องนี้ทางด้านของนายนิรุธให้การรับสาภาพ
ให้การรับสาภาพว่าไงรู้ไหมคุณ
คือเขาเป็นนักออกอุบายเหมือนกันนะคือก่อนเกิดเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์
ไปพบญาติของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีตอนนั้นพบเด็กอยู่กับยายเพียงลำพัง
ทีนี้ก็กลับออกมาวันถัดมานะฮะได้เข้าไปคุยตีสนิท
ทำให้ทราบความเคลื่อนไหวว่าเด็กวัยสิบเอ็ด จะต้องออกไปตกปลา
เขาก็เลยออกอุบายครับออกอุบายหลอกเด็กซ้อนรถจักรยานยนต์ของเขาไปด้วยกัน
แล้วบอกมาเดี๋ยวน้าพาไปเดี๋ยวลุงพาไปนะครับ
จากนั้นก็พาเข้าพงหญ้าล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคดีแล้วเพราะเจ้าหน้าที่ต้องสอบสวนอย่างเข้มข้น
อย่างละเอียดเพื่อประกอบคำวินิจฉัยของแพทย์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
แต่ทีนี้ในขณะที่นำตัวนายนิรุธมาทำการสอบปากคำอย่างละเอียด
ปรากฏว่ามีผู้เสียหายที่ถูกนายนิรุธเข้าไปหวังทำอนาจารย์เช่นเดียวกัน
ได้เข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบางปะหันสองรายนะครับ
แล้วก็ได้เข้ามาชี้ตัวเพิ่มเติมคุณดูสิผู้หญิงคนนี้วัยสิบเจ็ดปี ท้องเจ็ดเดือน ค่ะ
ยังเกือบจะโดน นะฮะโดยผู้หญิงคนนี้นะครับก็วัยสิบเจ็ดปีท้องเจ็ดเดือน โอ้โห
ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่านายนิรุธหวังเข้ามาในบ้านของเธอ
เพื่อกระทำอนาจารย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมกลางวันแสกๆเที่ยงตรงอะคุณ
นายนิรุธเดินเข้ามาในบ้าน เธออยู่บ้านเพียงลำพังเธอก็ถามไปว่า
แต่ผู้หญิงจะเชื่อเหรอคุณผู้หญิงไม่กล้าให้เข้าบ้านหรอก
อุปกรณ์สอยกระลอกก็ไม่มีเห็นท่าทีพิรุษ
กระทั่งนายนิรุธขับรถจักรยานยนต์ออกไปแต่ก็กลับมาอีกรอบนะครับ
โดยนำรถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณข้างป่า
แล้วก็ทำทีมาขอเข้าห้องน้ำแต่ตัวเธอก็ไม่ให้เข้านะ
จากนั้นนายนิรุธจึงกวักมือเรียกเธอเข้าไปหาในป่า
โดยที่นายนิรุธอยู่ในสภาพอะไรรู้ไหมฮะ
ถอดกางเกงออกมาแล้วก็ควักอวัยวะเพศขึ้นมาโชว์
ตกใจมากนะฮะจนกระทั่งมีคนเดินผ่านมา
นายนิรุธก็ตกใจแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ทำให้เธอไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวแล้วแล้วก็ต้องเข้ามาแจ้งความ
ทีนี้พอรู้ว่าจับนายนิรุธได้เธอก็มาชี้ตัวเพิ่มนะครับ
แล้วก็เธอก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ย
มาให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงนะฮะเป็นพ่อครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหารายนี้แหละนายนิรุธพยายามปีนเข้าไปที่บ้าน
หวังจะทำอนาจารย์ลูกสาวของเขาครั้งนี้เลยรีบมาชี้ตัวนะครับ
ด้านตำรวจยังคงสอบปากคำนายนิรุธอย่างเคร่งเครียดตลอดทั้งคืน
เพื่อจะรวบรวมหลักฐานนำมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็วันนี้ก็จะนำตัวนายนิรุธ
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ล่าสุดนะฮะเมื่อสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ทางด้านของภูมิกับการสพนครหลวงนะครับ
พันธ์ตำรวจเอกนิวัฒน์การสิทธิ์ได้นำตัวนายนิรุธเขียวสวาท
ผู้ต้องหาล่อลวงเด็กหญิงสิบเอ็ดขวบล่วงละเมิดทางเพศ
ออกมาแถลงข่าวนะครับพร้อมกับนำตัวไปทำแผนค่ะ
ประกอบคำรับสาภาพณจุดเกิดเหตุคือพงหญ้าตรงนี้
จุดที่หนึ่งนะฮะบริเวณบ่อปลาหลังโรงแรมบิ๊กเบส
จากนั้นก็นำตัวไปทำแผนจุดที่สอง
บริเวณลานดินหลังประสาทนครหลวง

นายนิรุธในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบีดามันดาผู้ปกครอง
หรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี

นี่ตอนเอาไปทำแผนคุณ ญาติของเด็กเป็นไงฮะ อืม
โมโหสิครับมาทำกับเด็กวัยสิบเอ็ดขวบแบบนี้ได้ยังไง
มาหลอกลวงแบบนี้นะฮะลูกหลานของเขา
เขาโมโหพยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรมนายนิรุธ

ทีนี้นะครับก็ต้องรอให้คุณ
รอเรื่องของผลจากการตรวจร่างกายของเด็กด้วยนะฮะ
ว่านายนิรุธ มีการใช้อวัยวะเพศ
ล่วงล้ำอวัยวะเพศของเด็กหรือไม่
ถ้าล่วงล้ำนะฮะก็เนี่ยครับต้องต้องมีโทษฐานนะฮะ
เรื่องของการใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อวัยวะเพศนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีรับผลกรรมต่อไปนะฮะ